คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยเราเคยเตือนหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะว่าอย่าคิดทำอะไรไม่ดีเลย
โดยเฉพาะเรื่องการปล้นร้านทองไม่เคยมีใครรอดสักรายล่าสุดนะคะ
โดนจับเรียบร้อยเวลาไม่ถึงวันหนึ่งค่ะเป็นโจรบุกเดี่ยวไปปล้นร้านทองคุณกวาดไปร้อยสิบเก้าเส้น
มูลค่าสองล้านบาทนะคะตำรวจจับได้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมดูจังหวะก่อเหตุเนี่ย
ปีนเข้าไปก่อเหตุบุกเดี่ยวแบบนี้เลยนะแล้วกวาดแบบกวาดมาทั้งแผงเลยค่ะ
แล้วก็หนีไปคนร้ายลักษณะคือเป็นผู้ชายสวมเสื้อแขนยาวมีฮูตคลุมศีรษะนะคะ
ปีนเคาน์เตอร์เข้าไปขโมยทองแล้วก็ปีนหลบหนีออกไปค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
โดยเป็นการใช้อาวุธปืนด้วยนะคะจี้ร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ห้างสรรพสินค้าที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
สวมกางเกงขายาวสีแดงค่ะสวมหน้ากากอนามัยปกปิดใบหน้าด้วย
ขี่มอเตอร์ไซค์มีโอสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหนีไปทางตำบลสำโรงนะคะ
แต่แน่นอนกล้องวงจรปิดเขามีทุกที่
จับภาพได้หมดแล้วค่ะว่าคุณออกจากที่ไหนไปที่ไหน
และไปหยุดจุดอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ ตำรวจบอกว่า
รีบลงพื้นที่ตรวจสอบร้านทองเลยปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยกวาดไปร้อยสิบเก้าเส้น
น้ำหนักทองกว่า เจ็ดสิบสอง บาท มูลค่ากว่าหนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะ
พนักงานบอกว่าอยู่คนร้ายบุกเข้ามา
แล้วก็ชักปืนขู่เลยบอกให้หยิบทองให้

คนร้ายก็เลยขู่จะยิงค่ะทุกคนก็กลัวหมอบกันหมดเลย
คนร้ายก็เลยต้องตัดสินใจปีนกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปกวาดทองเอง

พลตำรวจตรีพรชัยนนวชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
ส่งชุดสืบสวนไปห้าชุดเลย
เป็นชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ชุดสืบสวนสพนไทยแล้วก็ชุดสืบสวนภาคสาม

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามบอกว่า
จับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
อายุอนามไม่น้อยนะคนร้ายรายนี้
ชื่อนายคุณสอบดอกแก้วกลาง
หรือในสอบอายุหกสิบสามปีแล้วค่ะ
คือตำรวจไปจับได้ตอนที่หนีไปหาเพื่อน
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ยึดปืนได้ด้วยปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุ

มีของกลางเป็นทองรูปภัณฑ์เก้าสิบแปดเส้น
ซุกซ่อนอยู่ที่ลิ้นชักหน้ารถเก่งที่ใช้ขับหลบหนี

เคยทำงานสถานอาบอบนวดแล้วก็ผับหลายแห่ง
ในจังหวัดอุบลราชธานีและนครสวรรค์
พิษโควิดสิบเก้าเข้าไปตกงานเรียบ
อารมณ์ชั่ววูบด้วยเลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้
เพราะจำเป็นต้องใช้เงินในการใช้จ่ายเลี้ยงชีพ

ตำรวจจับตัวดำเนินคดีตามข้อหาเรียบร้อยแล้วค่ะ